สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่เชียงใหม่มีอุบัติเหตุรถยนต์ขับสวนเลนไปชนกับรถที่ขับมาทางตรง
พังเสียหายไปสามคันนะครับจากการสอบสวนพบว่าคนขับรถคันก่อเหตุนั้น
ด้วยโรคลมชักคาดว่าขณะขับมาถึงจุดเกิดเหตุอาการของโรคกำเริบ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งขับสวนเลนและพุ่งชนรถกระบะและรถสองแถว
ขับมาทางตรงอย่างแรงจนหมุนคว้างก่อนจะชนกับรถกระบะอีกคันที่พยายามเบี่ยงหลบแล้วแต่ก็ไม่พ้น
ทำให้รถได้รับความเสียหายและการจราจรติดขัดอย่างหนัก
คลิปนี้เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่โพสต์เอาไว้
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณแยกรถไฟถนนสายเจริญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นายสุรพลคำวงศากู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่เปิดเผยว่า
คนขับรถเก่งเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งขณะเข้าช่วยเหลือพบว่า
ถามตอบไม่รู้เรื่องจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล

จากการสอบถามจราจรและผู้เห็นเหตุการณ์ที่จะเห็นว่า
ผู้หญิงแกได้ป่วยเป็นโรคลมชักแล้วก็
ขี่รถมาทำให้เสียการควบคุมทำให้คุมตัวเองไม่ได้นะครับ

แล้วอาการที่เราพบในตอนที่เราเข้าไปช่วยเหลืออาการเป็นยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นแกไปถึงจุดชักแล้ว
ว่าแกมีการเบอร์แบบไม่ไม่พูดอะไรอย่างนี้ครับ
พนักงานสอบสวนสพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่
แจ้งข้อกล่าวหากับหญิงสาวคนขับรถเก๋ง
และเตรียมตรวจสอบว่าป่วยเป็นโรคลมชักจริงหรือไม่
ก่อนพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ต่อไป
ส่วนที่จังหวัดกระบีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้
แล้วตกลงไปในสระน้ำริมถนนพรุดินนาบ้านด่าน
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อม
จุดเกิดเหตุเป็นสระน้ำความกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ลึก ห้า เมตร
พบศพนายบรรจบชูฉิมอายุหกสิบสองปี

สภาพศพมีบาดแผลที่ใบหน้า
ห่างออกไปไม่ไกลนักพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ชนอาจติดกับต้นไม้ข้างสระน้ำ
กู้ภัยจึงนำศพขึ้นมาจากสระน้ำและนำส่งโรงพยาบาล
สอบสวนภรรยาของผู้ตายทราบว่าคืนที่ผ่านมา
นายบรรจบสามีขี่รถจักรยานยนต์ไปร่วมงานศพที่วัดพรุดินนา

กระทั่งมีชาวบ้านพบศพลอยอยู่ในสระน้ำ
คาดว่านายบรรจบอาจดื่มเหล้าเมาแล้วกำลังขี่รถกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
กระเด็นตกลงในสระน้ำเสียชีวิต
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้าย
รถบรรทุกสิบล้อบริเวณทางโค้งตลาดรังสิต
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางบุษรินชนะโรคอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายทศพลตั้งธนานุสนคนขับรถสิบล้อระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งสินค้า
แต่จู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถ
แต่พอลงมาดูก็พบรถจักรยานยนต์ชนท้ายอย่างจัง

กรเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
และเชิญคนขับรถสิบล้อไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

ในพื้นที่ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ

ห่างออกไปเล็กน้อยพบศพนางสาวสิริประภาทุมพร
อายุสิบห้าปีนอนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์

และมีรถเก๋งเชฟโรเล็ตสีดำจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย

อายุ สิบเจ็ด ปีนอนอยู่ใต้ท้องรถ
ตำรวจสอบสวนนางสาวธนาภาคณานิตอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับรถเก๋งเชฟโรเล็ตทราบว่า

แล้วกระเด็นมาชนกับด้านหน้ารถของตนเองอย่างจัง
แม้จะพยายามหักหลบแต่ก็ไม่พ้น

เสียชีวิตติดอยู่ใต้ท้องรถ